เพราะว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งเขายืนทะเลาะกัน
ฉุดกระชากลากถูกันอยู่กลางถนน
ปรากฏว่ามีรถกระบะขับมาพอดี
ชนจนเสียชีวิตทั้งคู่เลย
คือคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นสองคนนี้ทะเลาะกันอยู่กลางถนนเลย
และเป็นจังหวะที่รถกระบะเขาขับมาเร็วด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยพุทธสาธรณ์สี่นะครับ
ฝั่งมุ่งหน้าถนนพุทธมนตรสายสี่
ใกล้กับเชิงสะพานสาคอนเกษม
ถนนพุทธสาครอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกรถกระบะชน

ก็มาตรวจสอบนะครับพบว่าเป็นชายหนึ่งคนเป็นหญิงหนึ่งคนนะฮะ
มีบาดแผลตามร่างกายแล้วก็เลือดท่วมตัวนะครับ

ก็คือนางสาวกันนิพาอายุประมาณสามสิบปี
เป็นชาวจังหวัดพิจิตรแล้วก็ทำงานอยู่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งนะครับ
สีแดงดำทะเบียนหนึ่งขอไข่ทพแปดสามหนึ่งสี่กรุงเทพมนคร
จอดอยู่ข้างทางหนึ่งคันซึ่งคาดว่าเป็นของผู้ตายนะครับ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้ฮะ
เห็นผู้ชายผู้หญิงคู่นี้ทะเลาะกันอยู่กลางถนน
พุ่งชนเข้าอย่างแรงนะครับ
แต่ทีนี้พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ไม่ทันได้มองไม่ทันได้จำ
ว่าเลขทะเบียนของรถกระบะคันนั้นคืออะไรนะครับ

ขณะที่เพื่อนร่วมงานของหญิงสาวที่เสียชีวิตบอกว่า
พวกเธอก็ไม่รู้ว่าผู้ชายที่เสียชีวิตเป็นใคร
แต่ผู้ชายมานั่งทานอาหารที่ร้านจนกระทั่งร้านปิด
แล้วก็พาหญิงสาวนั่งรถจักรยานยนต์
คันที่พบที่จอดอยู่ข้างทางขับออกมาด้วย
ตอนนั้นคนที่ร้านหรือเพื่อนก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำเลขทะเบียนของรถ
ตามคำบอกกล่าวของพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
ก็จะไปตรวจสอบหน่อยเพราะว่าต้องถามไทยอีกนะฮะ
ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งที่ให้ข้อมูลนะบอกว่า

เพราะมันมืดและมัวแต่ตกใจแจ้งตำรวจนะครับ
แต่บางคนบอกว่ายังพอจะเห็นได้เป็นเงาอะคุณ

เลขทะเบียนรถของจักรยานยนต์
เพื่อจะเอาไปตรวจสอบรายชื่อของผู้ขับขี่หรือว่าผู้ครอบครอง
เพราะไม่รู้ว่าจะเป็นศพของผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า
และเป็นเจ้าของรถหรือเปล่านะฮะ